การลอยแก้วเป็นรูปแบบของว่างของหวานอีกแบบหนึ่งและเป็นการถนอมอาหารประเภทหนึ่งด้วยการเชื่อม
ดังนั้นความหอมหวานอร่อยในการลอยแก้วจึงเกิดจากการนำผลไม้ที่มีรสอมเปรี้ยวอมหวานมาปรุงเป็นการลอยแก้ว
โดยหลักสำคัญของการลอยแก้วคือการใช้ผลไม้สดปอกเปลือก และการคว้านเมล็ดออก
เพื่อให้น้ำเชื่อมได้ซึมในเนื้อผลไม้ ทำให้ออกรสหวานเปรี้ยว
และได้ความหอมจากน้ำเชื่อมที่ทำจากน้ำลอยดอกมะลิ